ไปดูที่ปฐุมธานีนะครับที่วัดธัญผลตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกา
ปฐุมธานีก็เตรียมจัดงานลอยกระทงเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็มีการทำกระทงขนมปังเพื่อใช้ในงานนี้
แล้วก็มีทั้งพระพิสุแล้วก็สามเณรรวมถึงชาวบ้าน
พร้อมใจกันในการร่วมทำผลิตกระทงกว่า เก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ใบ
นะครับ โดยนางภัยจิตพิมพายชาวบ้านจิตอาสาที่มาช่วยงานบอกว่า
มาช่วยทำกระทงขนมปังที่วัดธัญผลทุกปี
ส่วนเป้าหมายในปีนี้ก็คือการผลิตกระทงให้ได้ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ใบ
เพราะว่าเป็นตัวเลขมหามงคล
โดยที่ผ่านมาทุกปีจะมีประชาชนมาสั่งกระทงที่วัดเป็นประจำนะครับ

เต็มโบสถ์เต็มสาราวัดเลย
แต่ว่าเยอะแบบนี้ก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
เพราะว่าเป็นขนมปังจะได้เป็นอาหารให้กับปลาต่อไปนะ

ซึ่งขนาดของขนมปังมี สาม ขนาดนะคุณ
ขนาดเล็ก สี่สิบ บาท ขนาดกลาง หกสิบ บาท และขนาดใหญ่ หนึ่งร้อย บาท
จากได้ร่วมงานลอยกระทงขออโหสิกรรมต่อพระแม่คงคาแล้ว

เพราะเงินที่ได้ก็จะนำไปบูรณวัดด้วยนะครับ
ส่วนกระทงที่ได้ก็นำไปให้ปลาได้กินด้วยนะครับ

ด้านพระทัพยาปิยะวันโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธัญผลเปิดเผยนะครับ
ทางวัดมีแนวคิดที่จะอนุรักษ์แม่น้ำลำคลอง
โดยเฉพาะด้านหน้าวัดเป็นวังมัชชา
มีปลาชนิดต่างมากมายมาอยู่กันเป็นแสนตัว

ทั้งจังหวัดปฐุมธานีและพื้นที่ใกล้เคียง
มาท่องเที่ยวที่วัดเป็นจำนวนมาก

ทางวัดจึงคิดทำกระทงที่ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม

โดยกระทงที่ทางวัดจะทำขึ้นนับเป็นกระทงที่ทำมาจากขนมปัง
ย่อยสลายง่ายและยังเป็นอาหารของปลาอีกด้วยครับ อ๋อ
ที่ผ่านมาเคยใช้ใบตองทำกระทง
เมื่อลอยไปแล้วเกิดขยะในแม่น้ำลำคลอง
พระพิสุสามเณรในวัดทำยังไงรู้ไหมคุณ

พอลอยเสร็จเป็นขยะ
พระก็ว่ายน้ำลงไปเก็บ
เอาจริงพระท่านบอกแบบนี้บอกว่า
ทุกครั้งเลยก็ต้องลงไปเก็บทั้งพระพิสุสัมมะเนร

เพราะต้องการรักษาอนุรักษ์ลำคลองธรรมชาติภูมิทัศน์

ก็เลยนี่แหละฮะตัดสินใจผลิตเป็นกระทงขนมปัง
ที่งดงามแล้วก็โอ้โหเยอะขนาดนี้นะฮะ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ใบนะครับ
แล้วก็ที่วัดนี้มีปลาเยอะ
ขนมปังเป็นประโยชน์ไปเลย